คุณหมอกระต่ายอย่างที่เราทราบข่าวนะครับ
แล้วก็ถูกจักรยานยนต์ที่เป็นบิ๊กไบท์ของตำรวจเนี่ยชนจนเสียชีวิต ค่ะ
นี่คือภาพช่วงบ่ายที่ผ่านมาวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
หรือวัดพระศรีบางเขนนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองพิธี
นำหีบบรรจุร่างแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒจริยากุลหรือคุณหมอกระต่าย
ท่านอายุสามสิบสามปี หีบบรรจุร่างเคลื่อนจากศาลาสามมาเวียนรอบเมนสามรอบ
มีคุณหมอกวางคุณหมอกวางเป็นน้องสาวคุณหมอกระต่ายนะครับ
เป็นผู้ถือเครื่องทองน้อย ตามด้วยคุณพ่อและคุณแม่
คุณพ่อคือนายแพทย์อนิรุธ มีครอบครัวมีญาติมีเพื่อนสนิท
ที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณคุณหมอกระต่ายเป็นครั้งสุดท้าย
คุณหมอเจี๊ยบแพทย์หญิงละนากล้องธรณิน อดีตนางสาวไทยซึ่งปัจจุบันเป็นแพทย์นะครับ
คุณหมอเจี๊ยบเป็นเพื่อนสนิทคุณหมอกระต่าย ก็มาส่งคุณหมอกระต่ายเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
บรรยากาศในพิธีเป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับท่านผู้ชมครับ
ครอบครัวเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่น มากันเป็นจำนวนมาก

ก่อนมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ คุณหมอเจี๊ยบเป็นตัวแทนกล่าวประวัติของคุณหมอกระต่ายนะครับ
เพราะว่าเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่สมัยเรียน
ด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือและความโศกเศร้า ของทั้งคุณหมอเจี๊ยบ และผู้ที่มาร่วมพิธี
สิริอายุรวมได้ สามสิบสาม ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบแปด วัน
ต่ายเป็นคนที่ขยันและตั้งใจทำงานเต็มที่
เป็นคนเก่งที่เพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ พึ่งพาได้เสมอ
กระต่ายชอบบอกว่ากระต่ายไม่ค่อยมีเพื่อน
แต่พวกเราอยากจะบอกกระต่ายว่าไม่จริงเลยเพราะเพื่อนๆทุกคนรักกระต่ายมาก แม้จะได้รู้จักกระต่ายไม่นาน หรือได้คุยกับกระต่ายไม่กี่ครั้ง
ผัสได้ถึงความสดใส ความจริงใจและความหวังดีของกระต่ายต่อเพื่อนทุกคนเสมอ
และพวกเราอยากจะบอกกระต่ายว่า ขอบคุณที่เป็นความสดใส
เป็นเสียงหัวเราะ เป็นความทรงจำดีๆในชีวิตของพวกเราทุกคน
ขอบคุณสำหรับทุกความทรงจำที่มา ทั้งร้ายและดีทุกกิจกรรมและวีรกรรมที่เคยทำด้วยกันมา
ถึงแม้ตอนนี้จะไม่เห็นด้วยตาไม่ได้ยินเสียงเพราะเพราะของกระต่าย
แต่กระต่ายจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป
ขณะที่ทางครอบครัวนะครับ ตัวแทนของครอบครัวคุณหมอกระต่ายได้ขึ้นมาอ่านบทกลอน
ที่เขียนโดยคุณพ่อของคุณหมอกระต่ายนะครับนายแพทย์อนิรุธครับ
ลูกตายเก่งก้าวย่างอย่างมุ่งมั่น ข้ามทางฝันบรรเจิดประเสริฐศรี
รอไม้งามเติบสง่าแพทย์นารี กลอยใจพ่อด่วนหนีชีวาวาย
มัจจุราชบึงบ้ามาทางผิด เส้นชีวิตสังเวยเย้ยกฎหมาย
สวมลายโล่หลบเลี่ยงเพียงบังกาย แสนเสียดายอนาคต
งดงาม อาลัยรักหนักหนาแสนสาหัส
เหลือสลัดออกอกเหมือนตกน้ำ บ้านวังเวงหดหู่ทุกครู่ยาม
อกพ่อช้ำกล้ำทนให้พ้นวาน
ท่านผู้ชมครับในพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณหมอกระต่ายวันนี้นะครับ
ตำรวจรีนรวิทย์ซึ่งตอนนี้บวชอยู่นะฮะ
พร้อมกับพ่อที่บวชอยู่เหมือนกัน
เดินทางมาวางดอกไม้จันทร์ มาแสดงความอาลัยด้วยนะครับ
จากนั้นก็มานั่งอยู่ที่นอกสารา
โดยไม่ได้มีการพูดอะไรกับทางครอบครัวของคุณหมอกระต่าย

ก็ได้เดินทางออกจากวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร

หลังจากที่บอกว่าจะศึกในวันนี้นะครับ
ไปศึกที่วัดปริวาสราชสงครามนะครับ
จากนั้นก็เป็นผู้ที่มาร่วมงานขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์
แล้วก็ถึงช่วงเวลาของการพระราชทานเพลิงศพนะครับ
นายแพทย์อนิรุธคุณพ่อของคุณหมอกระต่ายบอกว่า
หลังจากเสร็จสิ้นงานของคุณหมอกระต่าย
คุณพ่อแล้วก็หมอกวาง

ซึ่งเป็นจักษุแพทย์เหมือนกันหมดเลยนะฮะ

โดยคุณพ่อกับหมอกวางน้องสาวจะสารต่องานที่คุณหมอกระต่ายตั้งใจอยากจะทำ
ก็คือออกหน่วยรักษาดวงตาผ่าตัดดวงตา
ร่วมกับมูลนิธิรามาธิบดี
ส่วนครอบครัวจากนี้ไปก็คงต้องปรับตัวกันและต้องอยู่ต่อไปให้ได้
จะพยายามทำทุกอย่างทำประโยชน์ทุกสิ่งเพื่ออุทิศให้กับคุณหมอกระต่าย
ส่วนเรื่องของคู่กรณี
คุณพ่อบอกว่าทางครอบครัวก็ขออนุโมทนาที่ได้บวชให้หมอกระต่าย
แต่คงไม่อาจทดแทนความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้
เพราะทางครอบครัวก็คงต้องอยู่อย่างโศกเศร้าไปตลอดชีวิต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิด
แต่ขอยืนยันว่าทางครอบครัวไม่ได้มีความแค้นหรือว่าผูกพยาบาทไปยังคนก่อเหตุ
ไม่มีอะไรต้องอโหสิกรรมให้กัน นะ
คือตามหลักเนี่ย ก็คือถือว่าอโหสิกรรมให้กันได้นั่นแหละ
แต่ก็ไม่อยากติดค้างก็ขอใช้คำว่า ไม่มีอะไรจะต้องอโหสิกรรมให้กันก็แล้วกันประมาณอย่างนั้น
ส่วนเรื่องทางคดีความคุณพ่อบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ติดตามนะครับ
อยากให้เสร็จพิธีของลูกสาวก่อน แต่ก็ขอให้ทางคดีดำเนินไปด้วยความเป็นธรรมรวดเร็ว
ไม่ใช่เพียงแต่มีการออกมาพูดว่าจะทำให้แต่ขอให้ทำให้จริง
และขอให้มีการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายควบคุมความประพฤติเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนขับรถ
ให้ทุกคนเคารพกฎจราจร โดยเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหมอกระต่ายจะทำให้เกิดความเคลื่อนไหว
ในระดับเรื่องของกฎหมายถึงรัฐสภาได้อย่างแน่นอนที่คุณพ่อบอกนะครับ แล้วก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็พูดไม่ถูกนะที่เหลืองานที่ลูกอยากทำพ่อยังมีโอกาสน้องยังมีโอกาส พ่อคงช่วยสานต่อได้ ส่วนเรื่องคู่กรณีก็อนุโมทนาที่เขาได้ไปบวชนะ
แต่ว่าเรื่องของการสูญเสียของเรามันไม่อาจจะทดแทนกันได้
เราสูญเสียลูกไปทั้งชีวิต คนที่เหลืออยู่ก็เศร้าโศกกันไปตลอดชีวิต
ในเรื่องของความเครียดแค้นไม่ได้มีนะครับ
เรื่องอโหสิกรรมก็ไม่ได้คิดที่จะ ผูกพยาบาทอะไร
เพราะฉะนั้น มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องต้องเอาโหสิกรรมนะ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่วัดปริวาสราชสงคราม
หลังจากที่พระนรวิทย์หรือสิบตำรวจรีนรวิทย์บัวดกผู้ต้องหาและพระนิคม
หรือร้อยตำรวจรีนิคมบัวดกพระพ่อ
กลับจากการร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพหมอกระต่าย
เข้าพิธีศึกนะคะเข้าพิธีศึกครับผู้สื่อข่าวก็พยายาม
จะสอบถามก่อนจะเข้าพิธีอะค่ะเพราะว่าได้ข้อมูลมาว่า
เมื่อศึกแล้วจะนุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลต่อนะคะ
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงค่ะ พี่บอกได้บอกพูดอะไรกับหมอกระต่ายบ้างไหมครับ หลังจากที่ไปร่วมงานแล้วครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวล้มนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นความตั้งใจที่เราจะสื่อวันนี้เลยไหมครับพระเอิร์ธครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวล้มนะครับ มีการระลึกถึงคุณหมอกระต่ายยังไงบ้างคะตอนที่อยู่ในพิธีอะค่ะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวล้มนะครับ
หลังจากนี้เราจะมีการลาสิกขาภายในวันนี้เลยไหมครับ
แล้วลาแล้วเราจะนุ่งขาวห่มขาวต่อไหมครับ ประมาณกี่วันครับ ใช่ครับ

ก็เข้าพิธีศึกนะคะแล้วก็บอกว่าจะนุ่งขาวห่มขาวรักษาศีล
อุทิศส่วนกุศลให้กับหมอกระต่าย
ผู้สื่อข่าวบอกว่า ร้อยตำรวจรีนิคมผู้เป็นพ่อ
ก็ยืนน้ำตาซึมเฝ้าลูกชาย
พอศึกได้สักประมาณสักชั่วโมงนึงนะคะ

สิบตำรวจรีนรวิทย์ตอบนักข่าวสั้น
ว่าตอนนี้สภาพร่างกายดีขึ้น
ตอนวางดอกไม้จันทร์ก็ได้ขออโหสิกรรมหมอกระต่าย

ก็บอกว่าหลังจากนี้ก็จะกลับบ้านไปถือศีลที่บ้าน
ส่วนกระบวนการทางคดีก็เป็นไปตามกฎหมาย
ในฐานะคนเป็นพ่อก็ต้องให้กำลังใจลูก
ตอนไปวางดอกไม้จันทร์หน้าโรงศพหมอกระต่าย

และขอให้หมอกระต่ายอโหสิกรรมให้กับลูกชายด้วย

มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็หวังว่า มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เห็นผลในทางปฏิบัติ
โดยเฉพาะเรื่องการเคารพกฎจราจรหรือว่าการเอาผิดกับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎจราจร

คือคุณพ่อบอกว่าไม่ควรจะมีใครมาเสียชีวิตหรือสูญเสียจากการข้ามทางม้าลาย
ทางม้าลายตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย ทางกรุงเทพมหานครก็ไปทำลักษณะ เป็นพื้นที่ ให้เป็นคลื่นเป็นนูนเกิดขึ้น
ก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุจะได้มีความปลอดภัยกัน
นี่ฮะ จักรยานยนต์บิ๊กไบท์ที่ขี่มาทางขวาแล้วชนคุณหมอกระต่ายจนเสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีเพจ เฟซบุ๊ก ของ Voice ที วี ได้โพสต์ภาพนะครับ
นี่ฮะ นี่คือคือภาพของวันนี้เลย มีน้องนักศึกษาสองคนผู้หญิง ข้ามทางม้าลายจุดเดียวกับคุณหมอกระต่ายเลย ค่ะ
แล้วก็มีจักรยานยนต์ของตำรวจขี่ผ่านหน้าไป อันนี้เพจ Facebook ของ Voice ที วี โพสต์ภาพนี้เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ก็เลยเป็นคำถามขึ้นมาทันทีว่าเอ๊ะตกลงยังไงกัน
ขณะเดียวกันวันนี้ทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รองผบตร.
ลงพื้นที่ไปสำรวจทางม้าลายหน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ถนนพญาไทจุดเกิดเหตุ
เพื่อจะดูว่ามันอันตรายมากน้อยขนาดไหนแล้วจะวางมาตรการในการดูแลทางม้าลายทั่วประเทศด้วย
อันนี้ตำรวจบอกนะฮะรองพบตรบอก
นี่ท่านก็ลองข้ามถนน แต่หลายคนเห็นภาพนี้แล้วบอกแหมท่านข้ามอย่างนี้รถเขาก็หยุดกันหมดนั่นแหละ บางคนเปรียบบอกก็เหมือนกับตำรวจไปถามพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ว่าขายกี่บาท ยังไงมันก็เจอแปดสิบบาท ใครจะไม่หยุดคะ ค่ะ
แต่จากการตรวจสอบเนี่ยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ท่านบอกว่า
ตรงจุดนี้ไม่มีสัญญาณไฟเตือนทางม้าลายนะครับ
เนื่องจากมันอยู่ใกล้กับแยกใหญ่แยกพญาไทยอยู่แล้ว
แล้วพอมีรถเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยจะเร่งความเร็วทำให้รถที่อยู่เลนขวาสุด
ถูกรถทางเลนซ้ายทั้งสองเลนบังจนมองไม่เห็นคนข้าม
ซึ่งต้องยอมรับว่าจากการที่เดินเดินข้ามทางม้าลายตรงนี้ด้วยตัวเองถือว่าน่ากังวล
นี่ฮะ เอาเป็นว่าท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะไปแก้ไขให้ดีที่สุดก็แล้วกัน
โดยจะให้กรทมกับตำรวจนครบานหารือกันในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยจะมีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมด้วย
ท่านดูแลเรื่องของจราจงจราจรอยู่แล้ว
นี่นะฮะ ส่วนวันศุกร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะประชุมร่วมกับ
กรุงเทพมหานครกระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางมาตรฐานการดูแลทางม้าลายทั่วประเทศให้ปลอดภัยในระยะยาว
แล้วก็เรื่องการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
กรุงเทพเนี่ยจะมีการติดตั้งเครื่องหมายสัญญาณไฟทางม้าลายแล้วก็กล้องตรวจจับ
ส่วนต่างจังหวัดเดี๋ยวกระทรวงคมนาคมจะไปหารือกับท้องถิ่น
คือบางจุดเนี่ยมีมีสัญญาณไฟทางม้าลายนะ เอาแถวบ้านผมผมก็ฝากบอกเลยก็แล้วกันโชคชัยสี่อะตรงข้ามกองปะกองปราบคอมมานโด ค่ะ
บางทีเนี่ยขับมาเนี่ยอันนี้จิตสำนึกเนี่ยส่วนหนึ่งสำคัญ
แต่บางทีต้นไม้บัง กิ่งไม้มันยื่น ค่ะ

จะทำแล้วต้องดูให้ครบทุกทุกอย่างด้วยนะฮะ
ใช่บางทีบางคันเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าทางม้าลายมีสัญญาณไฟให้หยุด
แต่เขาเห็นว่าอ้าวไม่มีคนข้ามนี่ ก็ไม่หยุด

ความจริงไม่มีคนข้ามก็ต้องหยุดต้องหยุดใช่ค่ะ
เพราะว่าก็มีสัญญาณไฟเป็นไฟให้คุณหยุดอยู่

ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวแถวอโศกใช่ไหมล่ะ
หน้าแกรมมี่ที่มีทางม้าลายแล้วมีสัญญาณไฟตรงนั้นมีสัญญาณไฟ
นั่นน่ะคนถูกชนจนเจ็บจนเสียชีวิตมีมาแล้ว ครับ เหตุเลยอะ
ส่วนเรื่องของการข้ามทางม้าลายขออีกนิดนึง
คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้
พระเอกดังอย่างคุณบอมธนินนะคะ
เขาโพสต์เอาไว้คือเขาข้ามเองเลยนะ
ข้ามทางม้าลายเองลองดู
แล้วโอ้โหพอข้ามแล้วมันเป็นยังไงคุณผู้ชมดูคลิปดีกว่า
คือคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะว่าเดินไปแล้ว
จังหวะคือภาพมันเคลื่อนไปนิดนึงแล้วบนทางม้าลาย

ทางม้าลายสีแดงแดงขาวด้วยนะ

เรื่องทางม้าลายเอ๊ะแล้วมีไฟนะคะ
เป็นทางม้าลายที่มีไฟด้วยนะคะ

ถ้าจะมาขนาดนี้ไม่ชนกูเลยล่ะ

โอ้แล้วดูสิผู้จัดการบอกว่าคือ
คุณบอมเขาไปแถวเตาปูน

ก็เลยด้วยความที่ว่าดูข่าวของคุณหมอกระต่าย ครับ
แล้วก็พยายามจะสังเกตเกี่ยว

อุทาหรณ์มันมีให้เตือนใจกันอยู่แล้ว

ทำไมคุณยังขับแบบโอ้โหอย่างนี้ล่ะ

เรื่องของการให้คนข้ามถนนตรงทางม้าลาย
คนข้ามถนนต้องมาก่อน
ไม่ใช่รถแบบวิ่งตัดไปเลยไม่ใช่คนต้องมาคอยอุ้ยลังเลลังเลจะข้ามหรือไม่ข้าม
ทางม้าลายต้องให้คนข้ามก่อนเลยค่ะ
โอ้โห อันตรายทุกที่จริงฮะ
คือตามภาษาบ้านเรานั่นแหละ คนเดินถนนต้องระวังรถนะ

ค่ะโอ้โหเราข้ามทางม้าลายทีเราโค้งแล้วโค้งอีก
ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกหยุดให้เราข้าม
อีกคันนี้หยุดนะ อีกคันนึงไม่หยุดเนี่ย อืม